สวัสดีครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์สภาพอากาศในเมืองไทยหลังจากที่ต้องเจอกับสายฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศแน่นอนครับหลังจากนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่าตอนนี้เองปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีอยู่สองปัจจัยด้วยกันปัจจัยที่ส่งผลบริเวณทางตอนบนก็คือเรื่องของร่องฝนนะครับที่พาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานนะครับเข้าสู่หย่อมความ
มีการพัฒนาความเร็วลมก่อตัวแถวๆบริเวณอ่าวตังเกียจุดนี้นี่เองนะครับพอเชื่อมเข้ากับอีกหนึ่งหย่อมที่ก่อตัวอยู่แถวพม่าเนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยทำให้มีการเคลื่อนตัวของกลุ่มความชื้นกลุ่มฝนจากบริเวณฝั่งพม่าข้ามมายังบริเวณอ่าวตังเกียแน่นอนครับสิ่งที่มาด้วยก็คือความชื้นที่กลั่นตัวกลายเป็นฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอย่างต่อเนื่องส่วนตอนกลางก็เป็นปัจจัยของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่ยังคงพัดแรงตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์
ว่าร่องฝนเนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานจะมีการขยับขึ้นไปปกคลุมเหนือเมืองไทยของเรานะครับก็คือแถวๆบริเวณจีนตอนล่างลาวตอนบนเวียดนามตอนบนนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมานะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยจะค่อยๆหายไปก่อนนะครับแต่ก็จะมีตกอยู่บ้างในแถวบริเวณทางตอนบน
ของภาคเหนือทางตอนบนของอีสานนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูแนวสีชมพูนี่คือแนวกลุ่มฝนนะครับซึ่งถ้าหากคำนวณต่อไปเรื่อยๆจะมีการขยับเลื่อนขึ้นไปบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าบริเวณตอนกลางครับจะสังเกตว่าแถวๆกรุงเทพแถวๆบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างยังมีฝนกระจายตัวอยู่นี่เป็นปัจจัยของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับที่คาดการ